ชื่นชมพี่คิงกันยกใหญ่เลย
ใครนะฮะ พี่คิงพี่คิงไม่เกี่ยวอะไรกับโฟลคิง
พี่คิงเนี่ยเป็นกู้ภัยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะเล่าเรื่องพี่คิง
ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วปรากฏว่าไปเซอร์ไพรส์แฟน
ไปหาที่ห้องแล้วไปเจอนุ่มคนใหม่อยู่ในห้องแฟนคุณ
คุณจะทำยังไงคะคือปกติเรานำเสนอข่าว
ฆ่ากันตายทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ใช้อารมณ์

พี่คิงเป็นกู้ภัยจะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาว

เพราะแฟนสาวมีผู้ชายอยู่ที่ห้อง
พี่กรินทำไงดูคลิปนี้ค่ะ ไปหาแฟนแหละ แล้วเป็นไงแฟนเป็นไง น่ารัก อยู่กับใคร มันมันมีรูเมท
ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชาย ถามมันมันก็ไม่ตอบ

ผู้ชายก็ไม่เจอ ผู้ชายทำไม อยู่นะ

ไม่ตอบ สงสัยเป็นใบ้

แต่ว่าท่ามกลางเสียงหัวเราะมันมีความเศร้า จริงเลยเหรอ?

ตาเขาเศร้านะ นะคะคือเหมือนโดนหักหลังอะ
ออกไหมคะ จะไปเซอร์ไพรส์แฟนเจอเซอร์ไพรส์กลับเหรอ ค่ะ ผู้ชายอยู่ในห้อง

พอเจอพี่คิงไปวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ

พี่คิงบอกว่าแหมจะหาแฟนใหม่ก็หาดีไม่ได้หาคนเป็นใบ้

ไม่มีเสียงตอบรับจากห้องน้ำที่ท่านเรียก

ใจเย็นมากนี่น่าเป็นตัวอย่างมากเลยนะคะ
เออแฟนเนี่ยไม่ตายหาใหม่ได้นะพี่คิงเนาะ

เล่าสั้นบอกว่าคือ
อยากโพสต์คลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์กับหนุ่มนะคะ

มันไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์หรือใช้ความรุนแรงเสมอไป

คิงบอกว่าแฟนสาวทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ

มักจะไปค้างห้องแฟนเสมอนะคะ

ไม่ค่อยมีเวลาถ้าเกิดมีเวลาก็จะไปค้างด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือก่อนที่จะบำเพ็ญคลิปนี้

อยากจะไปเจอแฟนสาวอยากไปเซอร์ไพรส์
ปรากฏว่าโอ้โหเจอเซอร์ไพรส์กว่านะฮะ
พาผู้ชายมาอยู่ในห้อง

คิงพี่รู้ไหมว่าผู้ชายใหม่ของแฟนเป็นใคร

อืมโดนตีท้ายครัวเหรอคะ

แม้จะโกรธมากแต่ก็ไม่คิดทำร้ายใครนะคะ
สุดท้ายแล้วก็บอกเลิกกับฝ่ายหญิงไป
แล้วก็มาหารุ่นพี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องเหมือนลักษณะ

พยายามแบบคุยให้มันดูเป็นเรื่องขำไป

แต่ว่าเวลาพี่คิงอยู่คนเดียวก็คงอาจจะมีนึกถึงบ้าง

นะคะพี่คิงสู้นะพี่คิงนะ

ใช่ ขอให้เจอคนดีแล้วกันนะฮะ